พอเปิดกองมาข่าวในกองละครก็หลุดมาอีกแล้วแม่

นึกออกป่ะคือช่วงนี้ทุกคนต้องแต่ละค่ายต้องเริ่มทำละครแล้ว

ก็เขาก็วางพระเอกคนนี้ไว้หนึ่งคน
ก็ไปติดต่อให้กับนางเอกสามคนนะตัวท็อปเลยนะของช่อง

บอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นตุ๊ดอะไรอย่างนี้

เราเป็นเหมือนกันเรารู้สึกว่าทำไมต้องดูที่การแสดงสิ
ทำไมต้องทั้งที่เขาก็เล่นละครดี

ไม่รู้จักดีหนูสงสารเขาเลยแต่

ไม่รู้ตัวเป็นตุ๊ด ไม่ใช่ว่าโดนปฏิเสธ

มีสองเรื่องสองคนจนมีเรื่องใหม่

บอกว่าไม่อินนะคะ
เขาให้มาเล่นนะไม่ได้ให้มาเป็นอะไรกันนะ ก็นั่นแหละหนูก็ไม่เข้า
แต่พอมีคนมาเล่าหนูฟังหนูก็สงสาร
เขาไงคือเขาเป็นคนเล่นละครดีคือเอาตรงแบบว่าเล่นเมื่อไห

เขาไม่เล่นเดี๋ยวเอารถเมย์ไปเล่นแทนให้ เดี๋ยวรถเมย์ไปเล่นแทนกับน้องเขาได้ไหมเขาเป็นน้องเราปะ หนูก็คิดว่า

รู้จัก รู้จักชอบ
เกือบเกือบ เกือบ ใครวะ

ไม่ได้ ปลด นางเป็นตัวหนึ่งเขาไม่เขาไม่ปลดแล้ว คือเขาก็

แต่ในเมื่อน้องนางสามคนไม่ยอมเล่นก็เชิญป้ายหน้า

บทประพันธ์ดีเท่าไหร่หนูก็ไม่เล่น

เขาให้ไปหาผัวหาเมียกันเลย
นั่นน่ะสิ จะมาให้มาจูบหนูเหรอไม่ไม่ฟิล

งี้เหรอ ไม่อ๋ออันนั้นถ้ามีเมียแล้วก็สู้ตายอยู่ มีเมียแล้วก็สู้ตายอยู่เอาไม่ได้เอาเมียเขาดิ เอาเมียเขาดิ ไม่เป็นไร โว้ เอาแล้วก็เล่นกับกระเทยเล่นไม่ได้ ไม่ได้ แล้วซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้ออกอะไรเลยคือมันเป็นเรื่องส่วนตัว นี่ไงยังไง แต่เขาเล่นเขาเป็นนักแสดงที่เล่นละครดีเรตติ้งละครก็ดี ฉันรู้แล้ว